เกิดขึ้นบนท้องถนนเขาเรียกว่าอุบัติเหตุเพราะขับรถอยู่ดีสิ่งนี้ก็ลอยมาตรงหน้า
คันนี้นะคะเขาขับขี่อยู่บนท้องถนนใช่ไหมแล้วก็เห็นว่าขับตามกันมาปกติเนาะจากนั้นก็พบว่าทางซ้ายมือ

คือรถยนต์ที่ขับตามหลังมาก็ตกใจไง
รวมถึงเจ้าของรถยนต์ที่ติดกล้องคันนี้เขาก็หักหลบกันชนกันแบบ

ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าหลบไม่ทันจะเป็นยังไง นั่นน่ะสิ
คือเรื่องราวคลิปนี้ที่เราเอามาให้ดูกัน
เราอยากจะมาเตือนเรื่องของความปลอดภัยนะคุณ
เรื่องของการเช็คสภาพรถอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ส่วนเรื่องตามกฎหมายว่าเดี๋ยวจะมีใครถูกใครผิดอะไรยังไง
มันผิดกฎหมายไหมอะไรยังไงอันนี้เราไม่ทราบ

แต่ว่าดิฉันว่าตัวคนขับเองก็ไม่ได้ตั้งใจหรอก
เพราะมันหลุดออกมาเขาก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกัน
แต่ทีนี้ตรวจเช็คสภาพรถเป็นสิ่งสำคัญมาก